ไฟไหม้รถบรรทุกพัสดุเอกชนชื่อดังนะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่รถพัสดุในนั้นก็เสียหายเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมนี่แหละค่ะเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ที่ศูนย์กระจายสินค้าของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ
พื้นที่เขตเทศบาลยะโสธรเนี่ยค่ะแล้วของที่เนี่ยลูกค้าจะเอาไปส่งทั้งนั้นเลยนะคะ
เป็นของใครบ้างก็ไม่ทราบนะคะใครที่ใช้ขนส่งในพื้นที่
หรือว่าจะเป็นปลายทางที่ยโสธร
ที่เกิดเหตุไปก็จะเป็นรถบรรทุกอีซูซูสีขาวนะคะ
ท้ายรถมีกลุ่มควันพวยพุ่งเป็นจำนวนมากแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงพนักงานของบริษัทก็ช่วยกัน
โกยพัสดุในตู้คอนเทนเนอร์ออกมาฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้ค่ะ
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันลามไปนะคะ

เพราะฉะนั้นพัสดุในรถเนี่ยต้องบอกว่าเสียหายทั้งหมดนะ

ทั้งหมดเลยค่ะแต่ว่าโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งก็ต้องใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ
ก็จากการไปพูดคุยกับพนักงานเนี่ยนะคะก็เล่าบอกว่ารถบรรทุกคันนี้เนี่ย
คือบรรทุกพัสดุมาเต็มคันเลยค่ะจะนำส่งให้กับลูกค้าปลายทางที่ยโสธร
รถมาถึงตั้งแต่ช่วงกลางดึกนะคะจนกระทั่งตอนเช้าเนี่ย
พนักงานก็จะขนย้ายเพื่อที่จะไปคัดแยกนะคะ
แต่ระหว่างเปิดประตูตู้คอนเทนเนอร์ออกก็พบกลุ่มควันจำนวนมากค่ะ
แล้วก็ช่วยกันดับแล้วก็ไม่เป็นผลแล้วเป็นอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ
ก็รีบแจ้งดับเพลิงให้นำรถเข้ามาช่วยดับไฟนะคะ
ตำรวจสพเมืองยะโสธรได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบ
เพื่อหาสาเหตุของเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไปนะคะ
ส่วนมูลค่าความเสียหายนั้นยังไม่สามารถประเมินได้ค่ะ
ในพัสดุนั้นก็ของใครบ้างก็ไม่ทราบคือมันเต็มคันเลย
คือเป็นจังหวะที่เขาจะขนทั้งหมดมาเพื่อที่จะคัดแยกส่งอีกทีนึง
ไม่รู้จะเหลือสักชิ้นหรือเปล่านะที่ส่งได้อะ